คุณผู้ชมคะเดี๋ยวมาต่อกันที่โปรเจกต์ปังค่ะ
แล้วก็น่าจะดังเวอร์นะคะกับเรื่องนี้เลยค่ะ

เปิดตัวแล้วนะคะก็มีพระนางสายเลือดใหม่ค่ะ
บอกเลยว่าจับคู่กันแบบว่าปังแน่นอนนะคะ
คู่ ห้า เรื่องครบรถกันไปเลยค่ะ
ปังแน่นอนค่ะสำหรับดวงใจเทวพรม
ขนทัพนักแสดงเลือดใหม่ของวิกสามเนี่ยมันลงจอกันเยอะเลย
หวังดังให้แบบปังตามรอยรุ่นพี่
จากสุภาพบุรุษจุธาเทพเอาพูดง่าย
ดวงใจเทวพรมเป็นภาคสองของสุภาพบุรุษจุธาเทพ

แน่นอนค่ะว่าภายในงานเนี่ยรุ่นพี่อย่าง
คุณชายจุธาเทพนะคะคุณเกรทวรินทร
ก็มาร่วมสร้างสีสันในงานนี้ด้วย
ซึ่งมันก็มีบางช่วงบางตอนนะคะในการให้สัมภาษณ์เนี่ย
นอกจากทั้งสามจะฝากเชียร์รุ่นน้องแล้ว
อัปเดตเรื่องราวส่วนตัวด้วยค่ะ
อย่างเกรทวรินทรเนี่ยก็ได้ชี้แจงนะถึงเรื่องที่ถูกมิจฉาชีพ

งานนี้ค่ะหนุ่มเกรทยอมรับว่าโอ้งงเหมือนกัน
แต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยไหวตัวทันนะ
เออนะคะไปฟังหนุ่มเกรทกันหน่อยค่ะ
ผมก็โอนคืนกลับไปนะแล้วผมก็แค่แค่แคปหน้าจอไว้
เราเราเราก็มาโพสต์ใช่ไหมครับเราก็แค่รู้สึกว่าแบบ
เหมือนเขาแบบว่าเขาบอกเราว่าถ้าไม่โอนมาเดี๋ยวจะแจ้งความ
สุดท้ายก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ว่ามีคนมาเตือน
มีคนมาเตือนว่าอย่าโอนคืนนะอาจจะเป็นมิจฉาชีพ
ซึ่งผมก็เพิ่งรู้ว่าอ๋อเขามีแบบมิจฉาชีพหลอกแกล้งว่าโอนเงินผิดแล้วก็ ให้โอนคืนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้
เพิ่งรู้จริงอันนี้ต้องขอบคุณแบบโลกโซเชียลมาก
ไม่ตกใจแต่ผมรู้สึกว่าแบบเฮ้ยใจเย็นตี้บอกว่าทำงานอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ที่หลังจากหายโควิดแล้วก็เพิ่งมีโอกาสมาออกงาน
เจ้าตัวเนี่ยบอกเลยว่าสบายมากครับแข็งแรงสุด
หวานใจค่ะอย่างสาวโฟมค่ะ
ก็ยังคงต้องรับมือกับคนที่แอนตี้อยู่ตลอดเวลา
งานนี้ค่ะหนุ่มเจมส์ก็ตอบไปตรงไปตรงมาเลยบอกว่าเออ
เราเนี่ยก็เป็นคนนะก็ต้องมีรู้สึกกันบ้าง
แต่ว่าทั้งตัวเองแล้วก็หวานใจก็เข้าใจกันดีค่ะ
คือจริงๆผมว่ามันก็อาจจะเป็นเป็นแบบ

หมายถึงว่าสิ่งที่เขาแบบโดนมาอะไรอย่างนี้คือเราก็

เราก็บอกว่าเฮ้ยจริงเราไม่จำเป็นต้องไปตอบโต้ก็ได้

ซึ่งผมว่าผมก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่ามันมีสิ่งที่ถูกต้องจริงไหม

ว่าควรนิ่งไปเลยหรือว่าควรตอบโต้บ้าง

เพราะว่ามันคือผมเป็นคนที่อยู่ตรงกลาง
ผมว่าก็ต้องมีเครียดแหละผมก็ต้องมีเครียดแหละมีให้กำลังใจปกติครับ
ก็มีแบบสู้บ้างแล้วก็พยายามไม่ต้องแบบให้คิดบ้าง
หรือว่า ปล่อยบ้าง
คุณค่ะชีวิตจริงค่ะ

ส่วนคุณโฟมนั้นนะคะเขาก็เออนะคะเป็นกำลังใจให้ก็แล้วกัน
เพราะว่าอะไรโดนกระแสต่อต้านเยอะเหมือนกันใช่ไหม
คือเขาก็รู้ตัวแหละว่าเออในครั้งนี้อาจจะใช้คำแรงไปนิดนึงแต่ว่าหลายคนถ้าเกิดว่ามองในภาพแบบแฟร์นะบางคนบอกว่าอะคุณต้อง
ใจสิคุณเป็นแฟนดาราแล้วทำไมไม่ยอมรับต้องรับได้คำวิพากษ์วิจารณ์แล้วถ้าคิดอีกแง่หนึ่งว่า
แล้วทำไมเราเป็นแฟนดาราแล้วเราต้องโดนด่าล่ะ

แล้วบางคำมันน่าเกลียด
ไปว่าเขาขนาดนั้นน่ะระวังเด้อเขาฟ้องเด้อ